ไปเอาใจช่วยชีวิตของตายายคู่หนึ่งครับ
นะก็มีแค่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ปิ้งกันไปแต่มีโจรใจบาป
คุณผู้ชมไปขโมยถังแช่ลูกชิ้นปิ้งของตายายไป

ก็คือมีเงินอยู่พันกว่าบาท
ก็มีแค่นั้นคือเป็นต้นทุนในการต่อชีวิตในวันต่อไป
คนร้ายเอาไปเหลือให้เพียงแค่ข้าวโพดที่พอที่จะเอาไปปิ้งขาย

คือดูจากสภาพบ้านคุณตาคุณยายก็ปากกัดตีนถีบจะแย่อยู่แล้วนะคะ
นั่นสิฮะมันเป็นเพลิงเก่าอยู่ริมทาง
แบบนี้ดูสิเนี่ยแค่ลำบากแค่นี้มันก็ลำบากมากพออยู่แล้วอะ
นะฮะตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ลักทรัพย์ใน
เขาบอกว่าเป็นห้องแถวชั้นเดียวนะฮะในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เนื่องจากว่าทางด้านของนางถิรัฐจันเพ็ญอายุหกสิบหกปีอันนี้เป็นคุณยายเนอะ
เป็นคุณป้าก็ได้อายุหกสิบหกนะครับก็พิการตาบอดข้างซ้าย
แล้วก็นายเทิดศักดิ์จันเพ็ญอายุหกสิบหกปีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นคุณปู่คุณตานี่แหละฮะ
อายุก็เยอะแล้วเหมือนกันแล้วก็มีอาการหูตึงด้วยบอกว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยถังแช่แข็ง
เป็นถังพลาสติกซึ่งเขาแช่ของเอาไว้ซึ่งวางไว้อยู่บนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ไว้อยู่หน้าห้องแถวติดกับถนนเลยขโมยไปทั้งหมดเลยนะครับ
ผู้เสียหายก็บอกว่าตนเองกับสามีเนี่ยอยู่กันสองคนเพราะไม่มีลูกหลาน
ตอนตีสี่ที่ผ่านมาได้ยินเสียงดังอยู่นอกบ้านก็ตะโกนถามเพราะว่าคิดว่าตาเนี่ยออกไปทำอะไรหน้าบ้านหรือเปล่า
นี่ฮะคุณยายแต่คาดว่าคุณตาเองก็คงไม่ได้ยิน
ก็เลยนอนต่อเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคุณตาเขาหูตึงด้วยนะครับกระทั่งรุ่งเช้าตื่นมาเตรียมของจะไปขายกันตามปกติปรากฏว่า
อ้าวถังแช่ของมันหายไปหมดแล้วครับข้างในมีทั้งลูกชิ้นมีไส้กรอก
มูลค่าที่ซื้อไปก็ประมาณหนึ่งพันบาทเตรียมจะไปปิ้งขายกันต่อสองตายาย
หายหมดเลยแต่ว่า ก็ยังมองในแง่ดีคนร้ายเหลือข้าวโพดเอาไว้ให้ นะฮะก็เลยเดี๋ยวจะไปปิ้งขายต่อนำเงินไปต่อยอด
เพราะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เงินค่าข้าวโพดเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเขาเลยอืม
เดี๋ยวไปขายก่อนแล้วก็จะไปให้กับร้านค้าที่หลังก็ยังพอมีของขายอยู่บ้าง

ตู้แช่ของในตู้แน่นเลยอะซื้อมาไว้เมื่อวานกะมาขายเมื่อคืน

ขายไม่ได้ ก็เลยแช่ไว้ กะจะมาขายวันนี้ พันกว่าบาทหมดทุนเลยอะยายอะ
ขายลูกชิ้นขายข้าวโพดเผา
ขายลูกชิ้นปิ้งขายไข่ปิ้ง

ก็ต้องแจ้งนิดหน่อยก็ต้องแจ้งเอาซะมั่ง

ถ้าเราเฉยแล้วมันก็ไปเอาบ้านอื่นอีกอะ

คุณยายพูดไปน้ำตาก็คลอไปนะ

นะฮะตำรวจก็เก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ

ตอนนี้กำลังติดตามตัวคนร้ายดำเนินคดี
ถ้าคุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์หรือว่ารู้บ่อแสก็ช่วยแจ้งตำรวจด้วยนะครับ
ถึงแม้จะเป็นมูลค่าของพันกว่าบาท
แต่ว่ามันคือต้นทุนที่คุณตาคุณยายเขามีอยู่ก้อนเดียวที่มีแหละ
อืม ขอตำรวจจับให้ได้นะคะ นะฮะ
จับให้ได้จับให้เร็วด้วยเอาให้หนักเลยค่ะคนแบบเนี้ย